ตอนนี้นะคะในโลกโซเชียลก็มีการแชร์คลิปแชร์ภาพการแสดงออกถึงความจงรักภักดีในหลากหลายแง่มุมนะคะ

กับแซ็กโซโฟนเพื่อแสดงถึงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมคุณแม่ของน้องเนเน่
โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม

วันนี้เนเน่มือกลองตัวน้อยและลุงเกรียงแซ็กโซโฟนวงอนุรักษ์ไทย

ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ครอบครัวเรารักพ่อหลวงค่ะ
สำหรับน้องเนเน่มือกลองอัจฉริยะนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิจิตร

ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยดังมาแล้วคลิปหนึ่งคลิปนี้
ตีกลองชุดในงานบวชนาคค่ะ
ร่วมกับนักดนตรีของวงอนุรักษ์ไทยบ้านดงป่าคำ
วงดนตรีแตรวงที่ออกรับจ้างเล่นตามงานบุญในจังหวัดพิจิตรนะคะ

ยังประกอบกลองชุดนี้ขึ้นจากสิ่งของเหลือใช้นะคะ
เนี่ยค่ะจนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนายชาติชายเจียมศรีพงศ์
เห็นถึงพรสวรรค์เห็นถึงความสามารถ
ก็เลยมอบกลองไฟฟ้าให้ฝึก
คลิปนี้เป็นคลิปก่อนหน้าเป็นคลิปเก่าเห็นไหมคะ
กลองเขาจะแปลกเพราะว่าเป็นอุปกรณ์แบบทำเองอะค่ะ

แต่ว่าตอนนี้มีกลองไฟฟ้าแล้วนะ
เก่งมากนะคะ น่าสนับสนุนนะคะ